ไปกราบไหว้เจ้าแม่กิ่งแก้วที่ต้นโพอาถรรพ์จังหวัดอ่างทอง
โอ้โหดูเอาเถอะ อ้าวที่อื่นอาจจะมีหนึ่งแต่ที่นี่มีสองฮะ เออ
ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามีเจ้าแม่กิ่งแก้วอีกหนึ่งเจ้าแม่คือเจ้าแม่เกล็ดแก้วครับ
ชื่อคล้ายกันอะสองเจ้าแม่นะฮะอยู่ตรงนี้
ตรงโคนต้นโพออาถรรพ์พุทธสถานวัดแจ้งตะบนชัยภูมิอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง

หลายคนอาจจะคุ้นตาแต่บางคนอาจจะไม่รู้เพราะเราเองก็ไม่ค่อยได้เล่าถึงสถานที่ตรงนี้มานานแล้ว
แต่จุดตรงนี้ผมจะบอกให้ว่าไทยรัฐทีวีของเราจริงจัง ลงไปถึงตรงนี้ แล้วบอกเล่าถึงตำนานเพราะมันน่าสนใจ

น่าสนใจยังไงเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีต้นโพต้นใหญ่ โผล่พรวดกลางถนน ที่บริเวณพุทธสถานวัดแจ้ง
ไม่มีใครนะที่จะกล้าตัดหรือว่าลื้อถอนออกไปเลยเขา บอกว่าเขาจะเจออาถรรพ์ อืม
เพราะยังไงรู้ไหมไปถามนายสกุลวิถีเถื่อนอายุแปดสิบปีเขาเนี่ยเป็นผู้ดูแลพุทธสถานแห่งนี้
เขาบอกว่าต้นโพเนี่ยอายุเป็นร้อยปีแล้ว สมัยก่อนตอนทำทางน่ะ อืม
โอ้โห มีคนนะมาตัด ตัดต้นโพเก่าแก่ที่มันขวางทางขวางถนนอยู่ไง
แล้วมันเกิดเรื่องอาถรรพ์คนที่ตัดต้นโพเสียชีวิตครับ
พอมีเรื่องแบบนี้ถามคำใครจะกล้าไปตัดอะ
เป็นผมผมก็ไม่กล้านะถ้า ล่ำลือกันขนาดนี้แล้วก็ ค่ะ
แล้วพอล่ำลือกันไปมีคนมากราบไหว้กันเยอะ
มีชาวกรุงเทพฮะเดินทางนำรูปปั้นหญิงสาวขนาดเท่าตัวจริงเลยนะ
ว่ากันว่านี่คือเจ้าแม่เกร็ดแก้วและเจ้าแม่กิ่งแก้ว
มาถวายที่บริเวณศาลตรงนี้แหละครับในวันนั้นเนี่ยเขาก็ทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตรตามความเชื่อ
ไอ้เรื่องลี้ลับมันยังมีอีกเยอะคุณผู้ชมแล้วเรื่องให้โชคให้ลาบล่ะ
อืม อ่า ต้องมีแน่นอน โอ้โหก็คนเขามาขอโชคขอลาภจากที่เนี่ย
ก็มีเหมือนกันคนที่ได้ไปมันก็มีส่วนคนที่ไม่ได้ล่ะ เยอะ
แต่ไม่มาแสดงตัว ใช่ไหมล่ะเอาดูแล้วนะ
เป็นเรื่องความเชื่อยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ